หมวกกันน็อกอาจฟังดูเอ้ยก็ซื้อที่ไหนก็ได้ ธรรมดา ใช้อยู่แล้ว
คนที่เป็นแบบว่าสายใบเกอร์นะชื่นชอบที่จะวิ่งแล้วลมมันปะทะหน้าว้าว

ชอบขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็ต้องใส่หมวกกันน็อก
เพราะฉะนั้นคุณอยากได้หมวกกันน็อกแบบนี้ไหม
อยากดูแล้วจัดไปเลยฮะ ซ่อนรถใครก็ไม่ว่าดอก แต่หมวกกัน
นอก ใส่ดังเด้ออีนาง ที่เฝ้าเป็นห่วงกลัวเดียวที่ร่วงพังทางหลายคนเคยเป็นตัวอย่างชีวิตต้องพังก่อนวันก่อนไว้ นี่เขามีเขียนข้างในเอาไว้ด้วยนะ
เออ

หมวกกันน็อกอะไรมีหูด้วย
บางทีเขาบอกว่าเวลาใส่หมวกกันน็อกมันจะไม่ค่อยได้ยินเสียงข้างนอกไง
ก็เลยเอาหูไว้ข้างนอก มีหู

แต่เขาก็เขียนบอกไม่ใช่เหรอว่าเขามีหูนะแต่เขาไม่ได้ยิน

โอ้ยใสแจ๋วเลย เน่งอะ
คุณผู้ชมครับลองไปดูกันไหมว่าอยู่ที่ไหน ได้เลย

เจ้าของร้านก็คือคุณกิติพันธ์เฟื่องเพียรนะครับ
เขาบอกว่าหมวกกันน็อกของเขาเนี่ยนะฮะ
อยู่ที่นี่แล้วมีเพียงแค่ห้าสิบใบในโลก
หมวกกันน็อกแบบมีหูไม่ได้หูฮิ้วนะ

ใช่ครับลองไปถามเขาหน่อยว่าไอเดียนี้มันมาได้ยังไง
ที่เขาบอกว่าเขาน่ะทำงานเกี่ยวกับรถและงานศิลปะอยู่แล้ว
แล้วเขามีไอเดียอยากจะสร้างผลงานใหม่ขึ้นมา
ไปปรึกษารุ่นน้องแล้วก็เพื่อนที่ทำงาน

ช่วยหาแรงบันดาลใจในการทำหมวกกันน็อกจาก
รุ่นน้อง เนี่ยรุ่นน้องไม่รู้คิดอีท่าไหน

ใช่พี่เอางี้ละกัน คนนี้ไอ้รุ่นน้องเนี่ย ค่ะ
มันชื่อว่าน้องติ่มซำ ไอ้พี่คนนี้เขาก็ไปถาม
พี่กิติพันธ์เฮ้ยติ่มซ้ำติ่มซำเราจะทำหมวกกันน็อกไงดี
ไม่ให้เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาเอางี้เลยพี่ติ่มซำบอก
งั้นแบบนี้เลยพี่พี่ต้องเป็นหมวกกันน็อกที่แบบว่ามีหู
มีหูฮิ้วเหรอติ่มซำหูคนนี่แหละพี่ เฮ้ย
จัดไปเลยแล้วต้องเป็นแบบหมวกใสวัยรุ่นชอบ
ก็คือใสแบบใสทั้งหัว ใสเหน่งอะ
ใสผมออกไปทั้งหัวเหลือแต่ความสดใสของหนังศีรษะ
โอ้โห เห็นแล้วมันสะดุดตาไม่ว่าจะไปทางไหนใครก็ต้องมองใครก็ต้องหลง
สาวนี่หันไปมองอีกทีโอ้โหคอเอียงเลยนะจะบอกให้
ควับเลยนะ คอเอียงสิคุณ
แต่เห็นแบบนี้ เห็นแบบนี้บอกเลยว่าเป็นหมวกกันน็อกที่เขาได้มาตรฐานนะครับ
เรื่องของความปลอดภัยหายห่วงแล้วข้างในนี่โอ้โห พอกับพวกหมวกกันน็อกแบบแพงเลย
คือบุอย่างดี ถ้าคนที่เป็นสาย biker จะรู้ดีว่าไอ้ที่มันมีอยู่ข้างในที่เป็นเหมือนเบาะหุ้มอะไรพวกเนี้ย
มันดูแบบมีมาตรฐานเหมือน ใช่ใช่ใช่ ซัพพอร์ตข้างในหนาแน่น
ใช่เหมือนพวกซัพพอร์ตอะไรข้างในคือดีแบบเหมือนพวกได้มาตรฐานสูง

เอาล่ะใครที่ชอบผลงานแบบนี้ลองไปดูก่อนไหมล่ะ
เออไปดูกันก่อนได้นะครับเพราะว่าหมวกกันน็อกทั้งหมดเนี่ยที่เขาทำออกมาห้าสิบใบเนี่ย
จัดนะฮะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติเจ็ดรอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่
อยากจะไปชมก็ไปกันได้ในวันที่เจ็ดธันวาคมที่จะถึงนี้นะครับ
โอ้เก๋ไก่มากเขาจัดโชว์ให้ดูก่อนเผื่อใครชอบไอเดียอาจจะขอสั่งทำเป็นพิเศษได้ไหม
เป็นแบบศีรษะผู้หญิงได้หรือเปล่าศีรษะผู้หญิง
ฉันขอแบบมีผมได้ไหมเวลาขับรถไปผมสลวยปลิวสวยอะไรอย่างนี้
ก็ไม่ต้องมีคนซ้อนก็ได้ขอแบบว่าผมสลวย
คือเดี๋ยวนี้หมวกกันน็อกมันมีมากมายหลายรูปแบบนะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งรูปแบบที่ผมไม่เคยเห็นจริงกับหมวกกันน็อกแบบมีหู